แต่งตั้งดันเทิดศักดิ์ใจมั่นขึ้นมานะครับ

ขึ้นมาเป็นโค้ชอย่างเต็มตัวครับ
ตัวโปรโมทนะครับที่สโมสรชมบุรีนั้นปล่อยออกมานะครับ
คือเทิดศักดิ์ใจมั่นเป็นกุญสือคนใหม่พร้อมกับข้อความนะครับ

เธอศักดิ์ในวัย สี่สิบสอง ปีก็เข้ามาคุมทีมแทนที่ของเจเด็ดมีลาบ
ตัดสินใจนะครับตอนนั้นเจรลาออก
หลังจากที่ชมบุรีนั้นแพ้สระบุรีศูนย์ต่อสามในบ้านของตัวเองในเกมสุดท้าย
ก่อนอันนี้ฉลามชนก็มีข่าวลือมากมายกับกุญสือต่างชาติ
เฉพาะราดอตโกอาฟราโมวิดนะครับอดีตกุญสือทีมชาติสิงคโปร์
แล้วก็พม่าที่หมดสัญญากับพม่าแล้วยังไม่ได้รับงานคุมทีมที่ไหน
รวมถึงริคาโดโรดิเกรสนะครับอดีตโค้ชของบางกอกกลาส
ก่อนอันนี้นาเทิดนะครับหรือว่าเทิดศักดิ์ก็รับบทเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอน
แล้วก็ผู้เล่นด้วยนานถึงสามปีด้วยกันนะครับ
เริ่มตั้งแต่สมัยโค้ชเฮงวิทยาลาฮกุลนะครับมาซาฮิโรวาดะและเจเด็ดมีลาบครับ
ฤดูการก็น่าจะเพียงพอต่อการเรียนรู้ระบบการทำทีมของชมบุรีและสไตล์การเล่น

หลังจากรับตำแหน่งเทิดศักดิ์ก็ยืนยันว่าเขาจะพยายามทำงานหนัก
เพื่อให้ชมบุรีนั้นกลับมายิ่งใหญ่แล้วก็ขอกำลังใจจากแฟนบอลด้วยครับ
สำหรับแนวทางการทำทีมของผมก็พยายามเล่นฟุตบอลให้สนุกที่สุด
แล้วก็พยายามเล่นฟุตบอลที่ รวดเร็วแล้วก็พยายามเล่นให้มันดุดันนะครับ
แล้วก็พยายามคือวิ่งสู้ฟัดจริงๆเพราะเราจะใช้ผู้เล่นที่หนุ่ม
แล้วก็ผู้เล่นหน้าใหม่หลายคนเข้ามากับทีมครับผม
อันนี้ผมในฐานะผู้จัดการทีมก็อยากจะฝากถึงแฟนบอลทุกคนครับ
อยากให้มาเชียร์น้องๆนะครับทุกๆคนในสนามนะครับ
น้องคือต้องการกำลังใจจากพวกแฟนบอลของเราทุกคน

ยังไงก็ฝากถึง หลายๆคนที่ติดตามเชียร์
สำคัญที่สุดนักฟุตบอลในทีมต้องการกำลังใจจากพวกแฟนบอลนะครับ
เกมแรกของเทิดศักดิ์ก็เจองานหนักเลยนะครับ
ซึ่งทีมเนี่ยชื่อชั้นอาจจะเป็นรองแต่ว่าเราเห็นฟอร์มนะครับในเกม
น่ากลัวนะครับถึงแม้จะชื่อชั้นเป็นรองไทยลีก
แต่ว่าผู้เล่นของแต่ละลีกตอนนี้เนี่ย
เขาจับตาลีกของไทยแล้วก็เล่นเกมรับ
ทำให้การเจาะเข้าไปทำเนี่ยไม่ใช่งานง่ายนะครับ
กุมภาพันธ์ปีหน้าได้รู้กันกับ
ฉลามชนโฉมใหม่ภายใต้การคุมทีมของเทิดศักดิ์ใจมั่นครับ